ถ้าพูดถึงรถโดยสารบขศหลายคนก็อาจจะนึกภาพ
รถบัสเก่าๆที่นั่งไม่สบายแออัดนะครับแต่ภาพจำเหล่านี้กำลังจะหมดไป
เมื่อบขศเผยโฉมรถโดยสารใหม่ หนึ่งร้อย คัน
ที่นำมาทดแทนรถคันเดิมนะครับ
โดยจะเน้นสร้างความสะดวกสบาย
และก็ตอบสนองความต้องการของผู้โดยสาร
วบคู่ไปกับการดูแลความปลอดภัย
รถบขสโฉมใหม่จะมีรายละเอียดสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
รถโดยสารปรับอากาศชั้นเดียวขนาด สิบห้า เมตร สี่สิบสอง ที่นั่ง
มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในครบครัน
ก้าวแรกที่สัมผัสห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวาง
สะดุดตาคือเบาะที่นั่งใหม่เป็นรูปทรงแคปซูล

ด้วยหนังที่ใช้วัสดุแบบเดียวกับเบาะโดยสารบนเครื่องบิน

เหมาะสำหรับผ่อนคลายความเมื่อยล้าขณะเดินทาง
เราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักนะครับ
แล้วก็เป็นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ที่จะให้ลดปริมาณรถสองชั้นลงนะครับ
เราก็เลยเปลี่ยนพัฒนาเป็นรถชั้นเดียว

แล้วความพิเศษของรถนี้มันแตกต่างจากเดิมยังไงคะ เออ

นี่เป็นรถ สิบห้า เมตร ยาวจากเดิมซึ่งเป็นรถ สิบสอง เมตรนะครับ
แล้วรถรุ่นใหม่ของเรานี่เบาะเราก็ปรับเปลี่ยนใหม่จาก
จากเบาะโดยสารธรรมดาเดี๋ยวตอนนี้เราก็เป็นใช้เบาะลังไหมนะครับ

จะมีสภาพคล้ายกับเครื่องเบาะที่ใช้บนเครื่องบินนะครับ
การนำรถโดยสารโฉมใหม่มาให้บริการ
บขศระบุว่าเป็นไปตามแผนปรับปรุงรูปแบบการให้บริการ
ที่ต้องการให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกและทันสมัยมากขึ้น
และรถโดยสารปรับอากาศแบบชั้นเดียว
มีความปลอดภัยกว่ารถโดยสารปรับอากาศสองชั้น
เพื่อติดตามการเดินทางและควบคุมความเร็วของพนักงานขับรถ
รวมถึงติดตั้งเครื่องสแกนใบขับขี่แบบสมาร์ทการ์ด
เพื่อให้พนักงานคนขับรถโดยสารแสดงตัวก่อนขับ
โดยข้อมูลจะถูกส่งไปยังศูนย์ควบคุมของบขศและกรมการขนส่งทางบก
เพื่อเสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้โดยสาร
ในจำนวนรถใหม่ หก คัน ยังเอาใจเหล่านักท่องเน็ต
ในสี่เส้นทางหลักคือกรุงเทพแม่สอดกรุงเทพภูเก็ต
กรุงเทพนครพนมและกรุงเทพเชียงใหม่เส้นทางละสองคัน
เข้าใช้งานได้ทุกเครือข่ายเพียงลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน
จะได้รับฟรี Wi-Fi สามสิบ นาที เมื่อครบกำหนดแล้วสามารถล็อกอินเข้าใช้งานใหม่ได้
สำหรับรถใหม่จะให้บริการเป็นรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่ง
โดยรถทุกคันจะมีพนักงานขับรถคันละสองคน
และพนักงานต้อนรับหนึ่งคนจะเริ่มให้บริการภายในสิ้นเดือนนี้
รถโดยสารใหม่ล็อตแรก หนึ่งร้อย คัน เป็นการนำมาทดแทนรถเดิมที่หมดสัญญาเช่า
เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยบขศทำสัญญาเช่า สาม ปี อัตราค่าเช่าเฉลี่ย ห้าพัน บาทต่อวันต่อคัน
และปีหน้าจะจัดหาเพิ่มอีก สามร้อย คัน
โดยจะขยายสัญญาเพิ่ม สี่ ปี เพื่อให้ค่าเช่าถูกลง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน